คุณผู้ชมว่าสมุไรหรือว่านักดาบเนี่ยในประเทศไทยมีไหม?
เราเคยได้ยินแต่มีที่ญี่ปุ่นใช่ไหมในสมัยโบราณ
มีอยู่เชียงรายด้วย ทำไม

โหยังใช้มุ้งนี่เหรอสายเข้าพอดี เออนี่นั่งกินจ้วงใหญ่ อ่า ไม่แล้วเมื่อกี้ไปคุยอะไรกับแม่ค้าเขา ฮะ เมื่อกี้ไปสั่งเพิ่ม ไปสั่งเพิ่มพี่เบิร์ต
หลอกทรัพย์หลอกซ้อน
กำลังจ้วงจ้วงจ้วงอยู่ อ่า

ดูทีวีไปด้วยสบายใจเฉิบเลยสักพักหนึ่ง
ก็ ลุกขึ้นมาคุยโทรศัพท์

สายเข้าพอดี เดินไป อ่า
เดินโอนเอ็นโอนเอ็นเออเป็นสมุไรที่แต่งตัวแปลกดีคุณผู้ชม

อุบายของเขาผู้ชายคนนี้อายุน่าจะสักยี่สิบ

เป็นสมุไรที่ใส่แจ็คเก็ตวอร์มดำนะ

เป็นเสื้อยี่ห้ออะไร เหตุเกิดสองทุ่มเมื่อสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับแล้วคนใช้ Facebook คนหนึ่งก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้บอกว่าเตือนภัย
ที่เชียงรายมีผู้ชายตั้งใจสั่งอาหารแล้วกินแล้วไม่จ่าย
วงเล็บว่าชักดาบครับกินเสร็จทำทีคุยโทรศัพท์
เดินหนีหายไปเลย นักข่าวไปคุยกับร้านก๋วยเตี๋ยวนี่
ร้านแห่งนี้เลยคุณผู้ชมนี่คุณป้าท่านนี้เลยนะ
คุณป้าท่านนี้บอกว่าอ๋อไอ้หนุ่มนั่นน่ะทำทีคุยมือถือ
แล้วก็ถามปลายสายด้วยว่าเอาอะไรไหมจะได้สั่งกลับไปทีเดียว
นั่นแหละ มันรับออเดอร์มาจากปลายสายครับ แล้วก็หันมาบอกว่า
ขอกะเพราหมูหมักพิเศษไข่ดาวอีกหนึ่งชุด ป้าเขาก็เลยทำให้ครับ อื้อฮือ
หลังจากนั้นก็ไปเลยไม่มาเอากะเพราหมูหมักเลยนะ
ป้าเนี่ยมาเจออีกครั้งเห็นผู้ชายคนนั้นคุณผู้ชมฮะ
เดินอยู่ซอยฝั่งตรงข้ามเนี่ย ป้าเรียกไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม มาเอากะเพรา
เงียบหายไปเลย ฟังป้าขวัญใจหน่อย เอา
เดินเสร็จแล้วแกก็เดินผ่านหน้าร้านออกไปอู้โทรศัพท์ไปตัวว่า
จะจะเอาอะไรก็สั่งมาเดี๋ยวจะได้กลับซื้อไปทีเดียวเลย
ว่าเขาเห็นหายไปแล้วที่นี่เขาไม่เห็นแกแหมกำนี่เดินอยู่ตรง
ฝั่งตรงข้ามปุ่นเขาก็ห้องนะเจ้าแกก็วิ่งหนี
เจ้าพอแกได้ยินเสียงเขาแกก็วิ่งหนี
วิ่งเข้าไปในซอยสันปนาจ้ะ ป้าขวัญใจบอก
ไอ้ที่ไอ้หนุ่มนั่นกินวันนั้นรวมไปถึงที่สั่งไปด้วยนะ
ร้อยห้าสิบบาทเอง ป้าคาใจถ้าอยากกินก็มาขอกันดีๆสิ
คือที่ร้านทำอาหารแจกคนเร่ร่อนหรือว่าคนยากไร้อยู่แล้ว
คือถ้าเขามาขอกินฟรีเนี่ยป้าเขาก็ทำให้ ฮะ
อย่างไรก็ตามมีพลเมืองดีแจ้งเบาะแสครับว่า เอ่อไอ อ๋อเหรอ
คนนั้นนักชักดาบพเนจรคนนั้นนะ
หนี้พนันในอำเภอแม่สายที่เชียงรายครับ
หลังจากนั้นก็ไปตระเวนก่อเหตุกินแล้วหนีหลายร้านเลย

สายเข้าเหมือนเดิมรับสายเอาอะไรนะเอากลับบ้านใช่ไหมโอเคได้
ไปสั่งปุ๊บแล้วเดินหายไปเลย ไม่รู้คนอื่นทำยังไงนะ
แต่ผมดูดูว่าพอดอมจะกินคำสุดท้ายปั๊บ